คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ค่ะตำรวจถึงขั้นบุกวัดเลยค่ะ
เพื่อไปควบคุมตัวพระสงฆ์
พระสงฆ์คลุมคลั่งทำลายข้าวของแล้วก็ขังตัวเองเอาไว้ในห้อง
ฟังแบบนี้คุณผู้ชมคิดว่าสาเหตุเกิดจากอะไรคะ
ลูกศิษย์ลูกหาของพระบอกว่าที่พระคลั่งแบบนี้
เพราะฟังธรรมะมากเกินไป ก็เลยเครียดและคลุมคลั่งค่ะ
โอ้โหตำรวจสอนอท่าข้ามพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ไปตรวจสอบพระคลั่งอารวาสค่ะ
เหล่าซอยพระรามสองซอยห้าสิบเอ็ดนะคะ
เขตบางขุนเทียนกรุงเทพ
ที่เกิดเหตุมีรถสีแดงคันหนึ่งนะคะจอดอยู่หน้าโบสถ์

ดูสภาพนะคะรถคันนี้ค่ะ
กระจกด้านหลังมีรอยโวขนาดใหญ่กระจกแตกกระจกด้านหน้ามีรอยถูกทุบจนร้าว
นี่คือฝีมือพระนะคะพี่อุ๋ย

พระที่คลุ้มคลั่งคือพระเสรีหมู่คำอายุสี่สิบ
บวชมาประมาณสิบพันศาได้นะคะ
คลั่งผู้จาสับสนขังตัวเองอยู่ในโบสถ์ของวัด
ตำรวจอาสาสมัครต้องมาล้อมเกลี้ยกล่อมใช้เวลาอยู่เป็นครึ่งชั่วโมงอะค่ะ
สุดท้ายบุกเข้าไปควบคุมตัวพาออกมาจากโบสถ์
แต่ไม่ง่ายเลยนะคะกว่าจะนำตัวออกมาได้เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูค่ะ
สุดท้ายเจ้าหน้าที่พาพระที่คลุ้มคลั่งไปขึ้นรถนำตัวส่งโรงพยาบาลตากสินไปตรวจร่างกาย
ก็ต้องทำตามขั้นตอนนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ลูกศิษย์วัดค่ะในต่อมอายุสี่สิบเอ็ดเคยบวชมาก่อนด้วยนะคะ
เล่าให้ฟังว่ารู้จักเลยพระที่คลุ้มคลั่งเนี่ย
ตอนที่ตัวเองเคยบวชเนี่ยนะพระรูปนี้เป็นพระนักปฏิบัติ
ทำกิจของสงฆ์ไม่เคยขาดมีหน้าที่คอยดูแลโบสถ์
สาเหตุที่คลั่งก็ไม่มั่นใจว่าคลั่งเพราะอะไรแต่สงสัยแบบนี้
ต่อมสงสัยว่าพระรูปนี้เครียด ฟังธรรมะมากเกินไป
เปิดยูทูปเปิดคลิปเปิดโลกโซเชียลอะไรที่เป็นธรรมะเอาฟังตลอดเวลา
ฟังวนไปวนมาเลยเครียดแต่มีอาการแปลกตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วนะ

เจ็ดพรรษาก็อยู่แกแกก็ทำ ไอ้เรื่องอย่างอื่นแกไม่มีแกแกปฏิบัติดีแต่แต่ด้วยความที่แกฟังธรรมะมากด้วยความที่อะไรเงี้ยแกอาจจะอาจจะมี หลุดไปบ้าง แกก็ไม่เคยมี เหรอคะฟังธรรมะมากจนหลุดหลุดไปบ้างเหรอคะ

เพราะตอนนี้อยู่โรงพยาบาลแล้วแหละเดี๋ยวให้ทางคุณหมอดูว่าอาการคือเป็นยังไง
อาจจะต้องนิมนต์หลวงพี่ขอตรวจปัสสาวะขอตรวจเลือดอะไรซะหน่อย
ต้องเอาให้ชัดเนอะจะได้สิ้นสงสัยกันเนอะว่าสาเหตุคืออะไรเดี๋ยวกลับ